ช่วงนี้ไทยรัฐจอบประเด็นมักจะมีเมนูอาหารมาทรมานคุณผู้ชมในช่วงดึกๆอย่างนี้นะครับ
คืนนี้เป็นเมนูสำหรับคนที่ชอบกินพิซซ่า
แนะนำให้ไปชิมพิซซ่าโฮมเมดในแบบบุฟเฟ่ที่เสิร์ฟให้แบบไม่อั้น
แถมมีพิซซ่าให้เลือกมากกว่า สามสิบ หน้านะครับ
ตามคุณจิราพรเครือสงฆ์ไปชิมกันครับ
ไส้กรอก เบคอน ผักร็อกเก็ต แฮม และมะเขือเทศ
เป็นส่วนผสมหลักของพิซซ่าค่ะ

ก็นำซอสพิซซ่ามาทาให้เต็มแผ่นแป้ง
โรยด้วยเห็ด ตามด้วยชีสใส่จนพูนถาด
นำเข้าเตาอบในอุณหภูมิ สองร้อยห้าสิบ องศา

หลังจากนั้นนำน้ำมันทัฟเฟิลออยล์มาราดให้ทั่วหน้า
ตามด้วยตกแต่งเบคอน แล้วโรยด้วยใบร็อกเก็ต

หนึ่งในเมนูยอดฮิตของร้านพิซซ่าบุฟ

ถือเป็นหน้าพิซซ่าที่ทางร้านขายดิบขายดีกันเลยทีเดียวค่ะ

ก็ไม่ได้จำกัดเวลาในการรับประทานอีกด้วย
ตอนนี้นะคะดิฉันได้กลิ่นหอมของชีส

งานนี้นะคะมีพุงกางกันแง่ๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะต้องขอตัวไปลุยก่อนค่ะ

ก็ยังมีสปาเกตตี้คาโบนาร่าตกแต่งหน้าด้วยเบคอน
โชยกลิ่นหอมยั่วยวน
ไก่อโลฮาที่มีรสชาติกลม
เฟรนด์ฟรายที่ราดด้วยน้ำมันทัฟเฟอร์ออย

รสชาติอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ

ก็ถือเป็นเมนูเด็ดของทางร้านคลิปพิซซ่าเลยค่ะ
ทางร้านจะมีบุฟเฟ่ต์สองราคา
คือ สามร้อยห้าสิบเก้า และ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท
สิบเก้า เราจะมีพิซซ่าให้เลือกอยู่แล้วทั้งหมด
หน้าที่เป็นหน้า basic นะคะ
ส่วน สามห้าเก้า คือเพิ่มขึ้นมาอีก สิบ หน้า

เศษที่ทางร้านผสมและพิถีพิถันในการนวด

ส่วนใครนะคะที่อยากมารับประทานบุฟเฟ่พิซซ่า
ที่รวมเครื่องดื่มในราคาสุดคุ้มแบบนี้

ตั้งอยู่ที่ห้าง ดับเบิลยู District ค่ะ
จิราพรเครือสงฆ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน